คุณผู้ชมไปดูภัยสังคมที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
คือเกิดมาสวยบางทีมันก็ผิดนะ
ถามว่าผิดทำไมคลิปนี้เนี่ยตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะหื่นหน่อยค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าเป็นหน้าบ้านของผู้หญิง

หนุ่มหื่นรายนี้บอกแหมสวยแบบนี้ก็เกิดอารมณ์สิ
ทีนี้ทำยังไงคะคุณผู้ชมช่วยตัวเองที่หน้าบ้านเลยค่ะ
ช่วยตัวเองเนี่ยแล้วคลวนคลางอย่างออกรถออกชาติมาก

แล้วผู้หญิงเจ้าของบ้านก็พยายามที่จะไล่ให้ออกไปนะ
แล้วฝ่ายผู้ชายที่หื่นบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้ว

มีต่อรองด้วยอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันค่ะ
ตำรวจเลย เนี่ยเห็นไหม

ผู้ชายบอกเดี๋ยวจะเสร็จแล้ว

ต่อหน้าสาธารณชน

อยู่บนถนนนิพัฒน์สงเคราะห์สาม
เขตเทศบาลนครหัดใหญ่

ไปพร้อมกับตำรวจชุดสืบสวน

หน้าบ้านแล้วเห็นเต็มตาแบบนี้ค่ะ

ไปพบหลักฐานเป็นคราบอสุจิ

เบื้องต้นตำรวจได้นำคลิปที่

แล้วจะต้องมีการไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด

เพื่อหาเบาะแสของชายโรคจิตรายนี้
ทีนี้เราไปถามคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์
ก็คือคุณกัลยายวงเงินอายุสี่สิบสี่ปี
เล่าบอกว่า ขณะเกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านกับหลานสาวอีกสองคนภายในบ้าน
ปรากฏว่าอยู่ดีก็มีชายนิรนามอายุสักประมาณสามสิบปี
แล้วก็เดินมาดูที่ประตูบ้าน
แล้วพูดว่าลูกสาวบ้านนี้สวยทั้งนั้น
หลังจากนั้นค่ะก่อเหตุเลยลงมือช่วยตัวเอง
ร้องเสียงคลวนคลางออกมาอย่างร้าวอารมณ์มากอย่างมีอารมณ์มาก
ที่สุดแล้วจนสำเร็จความไคร้จนเสร็จกิจ
แล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์อันตฐานหายไปเลยค่ะ
คือเจ้าของบ้านเล่าต่อนะคะบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ ค่ะ
เดือนก่อนชายคนเดิมนี่แหละค่ะก็มาก่อเหตุช่วยตัวเองที่หน้าบ้าน
ก่อเหตุมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นไม่ได้มีการแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กระทั่งย่ามใจไงพอเจ้าของบ้านไม่ไม่แจ้งความย่ามใจไง
มาก่อเหตุซ้ำอีกสุดท้ายเอาล่ะไม่ทนและสีจะไม่ทนค่ะ
ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่บอกว่า
เดี๋ยวจะพยายามติดตามตัวคนร้ายไอ้หนุ่มหื่นรายนี้
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
ย่ามใจใช่ไหมครั้งแรกไม่แจ้งความครั้งที่สองต้องโดนแล้วล่ะ